แข่งขันกันในอีกไม่กี่อึดใจนี้ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบห้า
ซึ่งวันนี้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการคุณเจคุณไปเป็นพิธีกรด้วยนี่
ใช่ผมเดินทางไปมาก็ไล่เหตุการณ์ไปนะครับ

วาระสำคัญที่มีการพูดคุยกันเนี่ย

ครบรอบปีที่ห้าสิบของถ้วยใบนี้
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือจะมีการเปิดเผยรายชื่อของสี่ชาติ
ที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ที่นี่ที่แรก อ่าไล่เรียงกันไปนะครับ การแถลงข่าวที่โรงแรม เอส ซี Park ซึ่งก็มีคุณวัชระวัชรพลครับประธานเจ้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี แล้วก็มีมิรวานรายวัชนะครับ อ่า
หัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยรวมถึงพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ร่วมพูดคุยกันบิ๊กออสบอกครับบอกว่า
ก็เหมือนเดิมสามทีมที่มาเยือนเราต้องเป็นทีมที่อยู่ใน

ก่อนทีมไทยนั้นจะป้องกันแชมป์ได้นะครับแล้วก็จะขยับอันดับโลกให้ดีขึ้น
นายกก็บอกนะครับว่าโอตะคืออะไรบนเวที
แต่ว่าพูดกันคำสนุกสนานนะครับเพราะว่า
บางท่านก็อาจจะไม่ได้ติดตามแต่เขาบอกว่าอยากให้มองว่านี่คือ
มิติใหม่ของการสร้างฐานแฟนคลับ
แล้วก็มิติใหม่ของการดูฟุตบอล
ถือว่าเป็นถ้วยสำคัญที่สุดของประเทศไทยของคนไทยนะครับ
และผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็อยากให้
ถ้วยพระราชทานของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านี้อยู่กับประเทศไทยนานๆนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ถ้วยนี้อยู่ในประเทศไทยนาน
กำลังใจแรงเชียร์จากแฟนบอลชาวไทย
ซึ่งเปรียบเสมือนคนดู หรือผู้เล่นคนที่สิบสองเนี่ย
แจ้งมาทางแผนบีและก็ไทยรัฐทีวีว่า
ในการเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทย
ผมก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี
เป็นการสร้างมิติใหม่สร้างสีสัน
แล้วก็เป็นไปในสิ่งที่ผมอยากหรืออยากจะให้เกิดขึ้นคือ
การทำให้ฟุตบอลเป็น sport family
ก็เขาเรียกว่าแฟนบอลไปทีเดียวได้สองอย่างไง
หรือว่าบางคนที่ไม่เคยดูบอล

ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะคุณจูเนียนายวัชราวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
จัดการแข่งขันยิ่งใหญ่อลังการและต้องดีกว่าเดิมด้วย
เนื่องจากว่ามีการถ่ายทอดสดไปยังประเทศที่มาร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะคะ
ก็เลยจะยกมาตรฐานให้ทุกอย่างดีขึ้นและยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะ
ก็ตามมาตรฐานของไทยรัฐทีวีอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่ารอบนี้ก็ แน่นอนว่าการจัดไม่ใช่แค่การถ่ายทอดสดอย่างเดียว
แต่การจัดการแข่งขันและทุกอย่างทุกมิตินะครับ
ก็จะมีการลิงก์สัญญาณกลับไปทั้งสามประเทศเลยนะครับ
เพราะว่าตอนที่ติดต่อเรื่องทีมมาก็มีข้อตกลงกันไว้
ว่าเราต้องส่งสัญญาณกลับไปให้เขา
เน้นย้ำกันอีกครั้งเน้นย้ำกันทุกวัน
สำหรับโปรแกรมการถ่ายทอดสดนะคะ
ก็การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับ
มีแข่งขันสองวันด้วยกันนะคะยี่สิบสองมีนาคม
ส่วนคู่ที่สองไทยเจอกับกาบองนะคะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ทีมที่ชนะในวันแรกนะคะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ยี่สิบห้านะคะ
เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งหรือว่า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนั่นแหละ
ส่วนทีมที่แพ้ก็จะไปชิงอันดับที่สาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถไปหาซื้อบัตรกันได้นะคะ
หรือว่าถ้าไม่สะดวกไปชมที่สนามจริงก็ติดตามการถ่ายทอดสดแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ยิงยาว ยิงยาวตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับยาวไปถึงนู่นเลยสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนะครับได้ดูกัน